คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยมีวินมอเตอร์ไซค์เขาไปหาปลาเข้าไปในป่ารกร้างข้างแถวถนน
รัชดาพิเศษปรากฏว่าไปเจอวัตถุคล้ายกับระเบิด
ก็ปรากฏว่าเป็นระเบิดชนิดไป๊บอม
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าเป็นระเบิดคล้ายกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่มีนบุรีกับที่ราชประสงค์นะคะ
ซึ่งพลเมืองดีเขาบอกว่าเขาเห็นเขาเห็นผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน
คนซ้อนท้ายเข้าไปในป่าหายไปประมาณห้านาทีเดินออกมาแล้วก็ขี่รถออกหนีกันไป
ไปตรวจสอบป่ารกร้างด้านหลังร้านอาหารกลาศรีริมถนนรัชดาพิเศษ
เพราะว่าได้รับแจ้งค่ะว่าไปเจอวัตถุต้องสงสัยคล้ายกับระเบิด
ถูกไปทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังร้านอาหารนี้
ทหารก็กันประชาชนกันนักข่าวออกจากพื้นที่นะคะ
แล้วก็ขอความร่วมมือนักข่าวว่าอย่าเพิ่งทำข่าว
แล้วก็พยายามอธิบายว่าไม่เจอวัตถุอะไรในพื้นที่
แต่ว่าจากการตรวจสอบวัตถุที่เจอเนี่ยคล้ายระเบิด
มีฉนวนอยู่ที่ปลายด้านในสภาพแบบพร้อมใช้งานนะคะ
ทีมข่าวก็เลยพูดคุยกับนายอำนาจจันทราชัยอาสาสมัครพระรามเก้า
ก็บอกว่ามีวินมอเตอร์ไซค์เขาไปหาปลาที่ด้านในนี่แหละ
แล้วก็ไปเจอวัตถุคล้ายกับระเบิดลักษณะเป็นท่อเหล็กยาว
ประมาณแปดนิ้วแล้วก็ถูกห่อด้วยถุงพลาสติก
มีสายฉนวนโผล่ออกมาแล้วก็มีตะกร้าพลาสติกสีเขียวครอบอยู่
กลัวว่าเป็นระเบิดเห็นแล้วมันเป็นวัตถุต้องสงสัย
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบ
เจ้าที่ทำความสะอาดกรุงเทพหานครก็บอกว่า
ช่วงบ่ายตอนฝนตกหนักเนี่ยเห็นเห็นผู้ชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันในพื้นที่ตรงนี้ล่ะ
แล้วคนที่ซ้อนท้ายเนี่ยเดินเข้าไปในป่าประมาณสักห้านาที
แล้วก็ออกมาไม่รู้ว่าเดินหายไปไปทำอะไร
ออกมาแล้วก็ขี่รถกันออกไปอย่างรวดเร็ว
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ระเบิดที่เจอเนี่ยนะคะคล้ายกับหลายๆเหตุการณ์
ย่านมีนบุรี ย่านราชประสงค์ เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในระเบิด
ว่ามีลูกปลายดินระเบิดหรือส่วนประกอบอื่นที่มันคล้ายกันหรือเปล่า
เพื่อหาความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ส่วนระเบิดที่พบพร้อมใช้งานหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วยเหมือนกันค่ะ